ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าเรื่องราวของน้องหญิงหรือว่านางสาวนรีการนะคุณผู้ชมที่เขาเสียชีวิตโดยเพื่อนอ้างว่าน้องหญิงเนี่ยตกรถเทรลเลอร์เสียชีวิต แต่ว่าครอบครัวไม่เชื่อแบบนั้นนะฮะ นะยังคิดว่าคนที่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นเพื่อนผู้หญิงแล้วก็เป็นเพื่อนชายของเป็ดคือออฟกับท็อปเนี่ยไป ค่ะ อืม
น่าจะมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะวันนี้เนี่ยบริเวณที่วัดเกิดการอุดมนะฮะที่ตำบลคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ
นายสุบินยาวิราชพร้อมกับนางสาวพานิสายาวิราช
ซึ่งเป็นพ่อแล้วก็อาของหญิงหรือว่านางสาวนาฬิการอายุสิบเก้าปี
คือเพื่อนบอกว่าหญิงตกรถพ่วงเทลเลอร์เสียชีวิต
บริเวณทางกลับรถถนนสายเอเชียย่านบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
นายสุบินบอกว่าทราบเรื่องว่าลูกสาวตกรถประมาณสักเจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาลนะครับ
โดยนายสุรพลดาราคำหรือออฟคนที่นำลูกสาวไปส่งโรงพยาบาล
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากกลับจากไปเที่ยวสถานบันเทิงกัน
ก็จะมีออฟก็ไปด้วยกันแล้วก็แยกกันกับเป็ดซึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิงของออฟ
ของหญิงด้วยนะฮะแล้วก็จะมีท็อปด้วยอีกคนหนึ่ง
โดยอ๊อฟไปส่งน้องหญิงที่บ้านด้วยรถเทลเลอร์
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยออฟได้แวะปัสสาวะตรงป่าข้างทาง
ตรงสะพานกลับรถแล้วเมื่อขับรถเลยสักประมาณสองร้อยสามร้อยเมตรไปได้
เขาบอกว่าหญิงกระโดดลงจากรถแล้วก็ตกลงไปเสียชีวิต
อันนี้เป็นคำให้การ ค่ะคือตามที่เรานำเสนอไปเนี่ย
ก็คือเป็นลักษณะที่ว่าน้องหญิงกับน้องเป็ดเนี่ย
เป็นผู้หญิงสองคนเขาเป็นเพื่อนกันเขาไปเที่ยวผับ
ที่บางปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยาเมื่อสิบเก้ากรกฎาคม
แต่ว่าเป็ดเนี่ยพาแฟนไปด้วยแฟนชื่อว่าท็อป
แล้วท็อปก็พาน้องชายไปคือออฟไปด้วย ถูกต้อง
แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยก็มีผู้ชายเหมือนมาเที่ยวด้วย

ใช่ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยพอจะกลับบ้าน
เนี่ยไม่ยอมไปส่งหญิงซึ่งหญิงบอกว่าหญิงไม่อยากกลับกับอ๊อฟ

เพราะว่าตอนอยู่ในผับเนี่ยเหมือนกับอ๊อฟเนี่ยมาลวนลาม

เอามือมาวางที่ขามาจับอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเหมือนกับอ๊อฟเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับชอบน้องหญิง

แต่ว่าเป็ดเนี่ยตอนแรกก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปส่ง

แต่สุดท้ายก็ไม่ไปส่งน้องหญิงเริ่มกลัว
น้องหญิงก็ส่งข้อความไปหาเพื่อนรุ่นพี่
บอกว่าให้คุยกับเป็ดให้หน่อย คุยกับเป็ดให้หน่อยให้เป็ดไปส่งหญิงเถอะเพราะหญิงกลัว ใช่เป็นไลน์ที่คุยกันแล้วก็น้องหญิงเนี่ยจะส่ง ครับ เป็นไลน์ที่คุยกัน

กลัวกลัวเนี่ยเยอะมากนะคะในข้อความที่คุยกันสติ๊กเกอร์แบบร้องไห้
แล้วเหมือนกับเป็ดก็รับปากว่าเดี๋ยวจะไปส่ง

เป็นเอาหัวเป็นประกันไม่ให้หญิงเป็นอะไรแน่

น้องหญิงก็เสียชีวิตคืออ๊อฟอ้างว่า

ซึ่งคราวแรกคุณพ่อเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ

เป็นห่วงลูกสาวไงก็เลยยังไม่ได้คิดอะไรมากมาย
แล้วก็ย้ายจากโรงพยาบาลการุณเวทบางปะอินเนี่ย

เพราะว่าอาการโคม่าแพทย์ก็บอกว่า

นะเพราะว่าสมองบวมแล้วก็มีเลือดข้างจำนวนมาก
ทำให้ไม่มีช่องว่างที่สามารถผ่าตัดได้

ก็เลยนำร่างไปยังที่วัดเกิดการอุดม
เพื่อบำเพ็ญกุศลตามศาสนา
แต่ว่าภายหลังเมื่อไปตรวจสอบโทรศัพท์ของลูกสาว
ก็ไปเจอข้อความนี้คุยกันน่าสงสัยมากคุณผู้ชม
เพราะว่าลูกสาวพยายามพิมพ์ข้อความ
ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ชื่อเจนกับรุ้ง
ก็อย่างที่คุณเข็มมาสอนบอกไปคือส่งไปว่ากลัว
นี้แล้วคำว่ากลัวเนี่ยเยอะมาก นะบอกว่ากลัวตลอดค่ะ เยอะมากโดยเพื่อนที่ชื่อเป็ดคือเพื่อนผู้หญิงเนี่ยนะก็ให้ลูกสาวเนี่ยกลับกับออฟแล้วก็ออฟเนี่ยแสดงท่าทางลักษณะเหมือนจะลวนลามประกอบ
กับมีเพื่อนที่ชื่อรุ้งกับเจนเนี่ยก็นำ
เอาไว้ในโทรศัพท์มือถือนะฮะที่ลูกสาวโทรไปช่วงที่ก่อนเกิดเหตุพบว่าลูกสาวเนี่ยร้องไห้ด้วย

เหตุหรือมันเป็นเหตุการณ์ที่มีใครจงใจทำให้มันเกิดขึ้นหรือเปล่า

เอาไปฟังเสียงคลิปที่มีการคุยกันบางช่วงบางตอนครับ
ไม่เป็ดตอนเป็ดเมาเขามากระชากหญิง
น่ะเห็นไหมน่ะ มันลูบขาหญิงมันทำไม่ได้แบบนี้หนู กลับมาเลยได้ไหม
ส่งเลยไหมกลับมาเลยได้ไหม มึงถ้ามึงไม่ไว้ใจมึงนั่งแท็กซี่กลับก็ได้ ถ้ามึงไม่ไว้

กลับก็ได้กูให้มึงเลยเงินอะ ไม่เป็นไร แค่เพื่อนคนเดียวอะ

เขาอะมันมีของกรุงไทยกับ

ส่งนะ หญิง คะ เขาจะมาส่งเลยไหม
ประกันก็ได้ ไม่
ตอนที่เป็ดเมาเขาก็ลวนลามไอ้หญิงไงพี่เป็นห่วงน้อง
รู้ หนูก็รู้ว่าพี่เป็นห่วงทั้งสองแหละ
แต่ว่าเป็ดที่รู้เอาตัวรอดได้แต่ไอ้หญิงน่ะมันยังเป็นยังอ่อนต่อ
โลกรู้ไหม หนูรู้ครับพี่
ให้หญิงมากลับกับพี่เขาก็คือ หนูจะมานั่งแท็กซี่กลับเลยก็ได้
เพราะว่าถ้ายังไงตังค์หนูใน เอ ที เอ็ม น่ะหนูให้มันไปกดเลยก็ได้
หนูกลับไม่ได้ดิพี่ ประเด็นอะ งั้นงั้นหนูให้หญิงนั่ง
เอองั้นงั้นให้หญิงนั่งแท็กซี่กลับมาเลยได้ไหม

ซี่มาเลยเดี๋ยวพี่ โอเค ส่งหญิงขึ้นแท็กซี่เอง ค่ะ เป็ดพี่ไว้ใจเป็ดนะพี่รักหนูนะ รู้ค่ะพี่หนูหนูรักหญิงหนูหนูรักหญิงอะหนูไม่ไม่หนูไม่ปล่อยให้หญิงเป็นไรแน่นอน โอเค เนี่ยฮะ

ใช่ค่ะรุ้งคือรุ่นพี่
ตอนในคลิปเสียงนี้เป็ดก็ยังยืนยันว่า
หนูรักหญิง เนี่ย เอาหัวเป็นประกันเลย

เป็ดก็ไม่มาส่งหญิงเพราะเป็ดอ้างว่าจะต้องกลับกับแฟน ใช่ครับ อืม
ตอนแรกเหมือนรับปากว่าจะให้นั่งแท็กซี่กลับไปเลยนะ
แต่ก็ยังไม่ได้กลับไปก็เป็นบทสนทนาระหว่างเป็ดกับรุ้ง

หญิงโทรไปขอความช่วยเหลือ
ก็โทรไปให้ลุงคุยกันกับเป็ดหน่อย
ให้ไปส่งหญิงหน่อยแต่เป็ดก็บอกว่าไปส่งไม่ได้
ก็เลยตกกันว่าจะให้เป็ดส่งหญิงขึ้นแท็กซี่กลับไปเอง

น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่หญิงขึ้นรถเทลเลอร์ไปกับออฟแล้ว
โดยที่เป็ดเนี่ยไม่ได้ตามไม่ได้ทำตามที่ตกลงกันกับรุ้งเอาไว้
ก็เป็นเสียงของหญิงร้องไห้นะแทบจะฟังไม่รู้เรื่องเลยคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงกันหน่อยครับ หญิงว่าเขาอยู่ไหนทำอะไร หญิง หญิงอยู่ไหน หญิง หนูอยู่ไหน อืมเนี่ยครับ
ฟังแบบไม่รู้เรื่องแล้วตกใจมาก

ทั้ง ข้อความ แชทกันคุยกัน เสียงอยู่ไหน
กับคลิปเสียงที่เราได้ยินโดยเฉพาะคลิปเสียงล่าสุด
ที่เป็นเสียงน้องหญิงร้องแล้วก็ร้องไห้ถ้าฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย

หลักฐานที่ได้มาจากโทรศัพท์มือถือของน้องหญิงเนี่ย
ทำให้พ่อของน้องหญิงบอกว่า
ติดใจสงสัยหลายอย่างมาก
หนึ่งคือเป็ดเพื่อนผู้หญิง

สอง ออฟที่เป็นน้องชายของแฟนเป็ด
แล้วก็เป็นคนที่ขับรถไปส่งหญิงเนี่ย

ถ้าเกิดน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถจริง

อยู่กับอ๊อฟสองคนในรถอ๊อฟทำอะไรหรือเปล่าอะ

แล้วก็ทำไมเป็ดก็รับปากแล้ว
ว่าจะมาส่งหญิง

นี่คือสิ่งที่คุณพ่อเขาติดใจมาก

ระยะทางในการเดินทางกลับบ้านนะคะคุณผู้ชม
จากผับที่เขาไปเที่ยวกันนะคะ

เพราะถ้าวัดจากระยะทางนะคะ
จากจุดแรกซึ่งพาน้องหญิงออกไปจากร้านเหล้า
ไปถึงปั๊มร้างซึ่งเป็นที่จอดรถเทรลเลอร์
เพื่อให้เปลี่ยนเป็นรถจากรถกระบะเป็นรถเทรลเลอร์
คือตอนแรกเขานั่งมาด้วยกันก่อนเป็นรถกระบะก่อน

แต่ตัวเป็ดกลับกับแฟนก็คือแฟนที่ชื่อท็อป

มันไกลประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรนะ
แล้วพอวัดระยะทางจากร้านร้านเหล้าที่เป็นผับเนี่ยนะ

ระยะทางมันไกลกว่า ยี่สิบสาม กิโลค่ะ
คือมันออกนอกเส้นทางไปไกลมากอะ
ถ้าจะพาน้องหญิงไปส่งที่ห้องจริง
แค่กลับรถแถวผับก็ถึงแล้ว

คุณจะไปไกลยี่สิบสามกิโลแบบนี้ทำไม

แล้วก็เป็ดชักชวนน้องลงมา
เพราะว่าเป็ดเนี่ยได้นัดกับแฟนหนุ่มเขาไว้แล้ว

แต่น้องเขาไม่รู้หรอกว่าจะไปเที่ยวไหน
เขาบอกว่าไปที่ไหนไม่ไกลหรอกอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือเหมือนกับน้องเขาเป็นคนชักจุง

แล้วก็แบบพาน้องไปไกลโดย
โดยที่ว่าเหมือนแบบว่า
เหมือนกับว่าชักจูงน้องยัดเยียดให้กับผู้ชายคนนี้อะไรอย่างนี้

ว่าน้องได้มาเที่ยวตรงนี้ไหม

แล้วก็ทางพนักงานเป็นผู้ชายทั้งหมด

เขาก็บอกว่าน้องมาเที่ยวแล้วก็น้องดูท่าทางน่ารักดี
ก็เลยเข้าไปจีบขอเบอร์ขอไลน์
ส่วนส่วนนายออฟเองก็ ทำอาการแบบว่า
เหมือนเป็นเหมือนเป็นเจ้าของมันห่วงหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ
หลังจากออกจากออกจากสถานที่บันเทิงแห่งนั้นนะครับ
เขาก็พากันขับรถกระบะจากหน้าร้านเนี่ย
โดยโดยใช้โดยเบิ้ลรถใช้ความเร็วสูงควันดำอะไรอย่างเงี้ยที่ตาม

ก็สงสัยสงสัยทำไมทำไมต้องต้องพาน้องไปแล้วทำไมไม่มาส่ง

กินอะไรอย่างนี้ไปไม่ไกลหรอกอะไรอย่างนี้

กับหอพักมันใกล้มากครับถ้าไปกลับรถก็แป๊บเดียวก็มาถึงก็
ก็ก็แป๊บเดียวเองอะครับแต่ระยะทางที่จอดรถทางนู้นนะครับ
ไกลมากครับผมต้องการความจริงอะครับ
ความเป็นธรรมให้กับน้องแต่ผมไม่เชื่อนะครับว่าน้องจะกระโดดไปจริง
เนี่ยค่ะส่วนคุณอาของน้องหญิงผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณอาพานิสายาวิราชก็บอกว่าคือครอบครัวของน้องหญิงเนี่ย
สงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตของน้องหญิงมาก
คืออยากรู้ว่าถ้าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์ที่ในออฟขับจริงเนี่ยนะ
คือไม่รู้ว่ากระโดดหรือเปล่าด้วยซ้ำถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้แบบปักใจเชื่อคำให้การของในออฟที่บอกว่าน้องกระโดดด้วยนะ
คือถ้ากระโดดจริงเนี่ยทำไมกระโดดอะ
เขากลัวอะไร เออเขากลัวอะไรทำไมกระโดดลงมา
หรือน้องตกรถลงมาเองจริงหรือเปล่า
เพราะว่าพยาบาลบอกว่าตอนน้องหญิงไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ไม่มีฝุ่นไม่มีเศษหินไม่มีเศษอะไรที่แบบเปื้อนติดตัวอยู่เลยอะค่ะ
ถ้าตกรถจริงกระโดดลงมาจากรถจริง
มันต้องมีอะมันต้องมีอะไรติดอยู่
ต้องติดแหละแค่เราหกล้มนะจะมีฝุ่นมีหินมันก็ติดตัวเราไปนะ
ใช่แต่ว่าน้องหญิงมีแค่แผลถลอกนิดเดียวเอง
ที่มือที่ข้อศอกข้างสะโพก
นั้นไม่มีรอยถลอกอะไรเลยทั้งตัวค่ะ
แล้วผลการชนะสูตรก็บอกว่าน้องหญิงเนี่ยเสียชีวิตเพราะ
กระโหลกแตกจากการกระแทกของแข็งที่ไม่มีคม
ครอบครัวก็เลยติดใจไงว่าจริงแล้วเนี่ย
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องหญิงคืออะไรกันแน่
ไม่อยากจะให้น้องหญิงต้องมาเสียชีวิตฟรีแบบนี้

อะไรทำให้น้องหญิงตัดสินใจกระโดดลงมาจากรถ

คือถ้าน้องกระโดดรถใช่ไหมคะ
แล้วทำไมรอยถลอกน้องคือนิดเดียวอะค่ะ
คือเป็นแค่ที่มือนิดเดียวศอกนิดเดียวแล้วก็ข้างสะโพกนิดเดียวอย่างนี้ค่ะ

แล้วสภาพที่น้องไปโรงพยาบาลพยาบาลเขาบอกว่าตัวแบบน้องสะอาดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าสมมุติตกรถมันก็ต้องมีรอยถลอกหรือว่าเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรมั่งอย่างนี้ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติน้องกระโดดจริงแล้วเขาไปทำอะไรให้น้องทำไมน้องต้องกระโดด

ค่ะแล้วจากผลชนะสูตรเบื้องต้นเขาบอกว่าโดนของแข็งที่ไม่มีคม

ก็เลยไม่แน่ใจค่ะว่าสรุปน้องตกลงมาเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากให้คนทำผิดออกมาสารภาพหรือว่าถ้าเขาไม่ได้ทำผิดจริงเขาก็ออกมาโต้แย้งออกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าจากหลักฐานอะไรอย่างนี้คือมันไม่ใช่อยากหาความจริงให้น้องอะ
จากหลักฐานที่มีที่ปรากฏกับสิ่งที่ออกมาจากปากคนที่อยู่ในเหตุการณ์มันไม่ค่อยตรงกันไม่ค่อยเป็นไปได้สักเท่าไหร่นะฮะ
โดยทราบว่าตำรวจเนี่ยได้สอบปากคำเพื่อนที่ชื่อเป็ดแล้วแล้วก็ออฟแล้ว
แต่ภายหลังสอบประคำก็ให้ทั้งคู่กลับไปแล้ว
โดยให้เหตุผลว่าเหตุดังกล่าวไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
และพยานหลักฐานเองก็ยังไม่เพียงพอที่จะเอาผิดกับใครได้
นายสุบินก็คือพ่อเล่าเพิ่มเติม
บอกว่าเคยเจอเพื่อนของลูกสาวที่ชื่อเป็ดมาแล้วหนึ่งครั้งนะฮะ
ตอนที่ลูกสาวพาเป็ดมาเที่ยวบ้าน
ก็ทราบว่าลูกสาวเนี่ยซึ่งทำงานด้านบัญชีของร้านอาหารแห่งหนึ่ง

ที่เป็ดเนี่ยก็ชักชวนไปเช่าห้องพักด้วยกัน
เพิ่งอยู่ด้วยกันได้ประมาณสักสองสามวันเท่านั้นเอง
ก่อนจะมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเองคุณผู้ชม
ทางครอบครัวเองก็อยากจะขอความเป็นธรรม
เพราะไม่เชื่อว่าหญิงจะประสบอุบัติเหตุคือจะกระโดดลงมาเอง
รวมทั้งยังคงติดใจและสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของน้องหญิง
หลายอย่างอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไป
เรื่องของบาดแผลตามร่างกาย
ไม่ตรงกันกับสิ่งที่เพื่อนบอกเล่ามาก็ยังคงสงสัยกันอยู่
ใช่แล้วผู้ต้องสงสัยก็แน่นอนแหละก็คือในออฟ
คนขับรถเทรลเลอร์ที่ไปส่งน้องหญิง
ทีนี้เนี่ยตำรวจนะคะได้นำตัวในออฟนะคะมาสอบปากคำ
สอบปากคำอยู่นานกว่าสามชั่วโมงแล้วก็พาในออฟเนี่ยไปชี้จุดต่างด้วย
แล้วก็ให้ในออฟได้ชี้แจงอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในคืนนั้นเนี่ยนะคะ
ชุดสืบสวนสพบังปะอินค่ะควบคุมตัวในออฟ
นะคะในออฟชื่อว่านายสุรพลดาราคำเป็นผู้ต้องสงสัยในการเสียชีวิตของน้องหญิงนะคะ
พาไปชี้จุดเลยคุณผู้ชม จุดที่เป็นอู่รถเทรลเลอร์ริมถนนสายเอเชีย
ไปที่ปั๊มน้ำมันเชลจุดที่ไปเติมน้ำมันกัน
แล้วก็จุดบริเวณที่น้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์
ก็จะนำสิ่งต่างเหล่านี้มาประกอบสำนวนคดีนะคะ
สอบปากคำแบบละเอียดนานกว่าสามชั่วโมงค่ะ

จุดแรกคือจุดที่ในออฟพาหญิงมาขึ้นรถนะคะ
ที่อู่รถเมริมถนนสายเอเชียแล้วก็ขับรถออกไป
บอกว่าก็ตั้งใจจะไปส่งที่หอพักย่านนวรรณคร
แต่ว่าพาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลริมถนนสายเอเชีย
กลับรถไปอีกจุดริมถนนเอเชียมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ซึ่งเป็นจุดที่น้องหญิงกระโดดลงมาจากรถ
ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนจนเสียชีวิต
นี่คือจุดแรกนะแล้วก็ในออฟให้ข้อมูลแบบนี้นะ
เคยเจอกันนะคะเคยเจอกันมาก่อน

ครั้งแรกเนี่ยที่บริเวณลานจอดรถของอู่
ครั้งที่สองก็คือวันเกิดเหตุนั่นแหละ แล้วก็ไปเจอกันในผับนั่นแหละ
ไปกันสี่คนมีเพื่อนของเขาไปด้วย
เป็ดที่เป็นเพื่อนของน้องหญิงอะค่ะ รู้จักกันดีอยู่แล้วเนี่ย
ออฟบอกว่าสนิทกับเป็ด รู้จักกับเป็ดอยู่แล้ว ครับ
ออฟบอกว่าพอดื่มกันเสร็จที่ผับคืนนั้นเนี่ย
เป็ดเป็นคนขอให้ออฟไปส่งน้องหญิงที่หอพัก
เพราะเป็ดจะไปสระบุรีเป็ดบอกว่าจะไปกับแฟน
จะต้องไปกับท็อปไปกับแฟนก็เลยไปส่งหญิงไม่ได้
ก็เลยบอกว่าอ๊อฟอาสาไปส่งให้ เพราะว่าเป็นทางผ่านอยู่แล้ว
บอกว่าน้องหญิงร้องไห้ตั้งแต่ก่อนขึ้นรถแล้ว
ร้องไห้ตั้งแต่แรก พอขึ้นรถไปปุ๊บ
น้องหญิงก็นั่งด้านหน้าข้างคนขับนะคะ
อ้างว่าไม่ได้คุยอะไรกันกับน้องหญิงเลยตลอดทาง
ไม่ได้คุยเลย แล้วอยู่ๆน้องหญิงก็กระโดดลงจากรถไป
อ้างว่าพยายามจะเหยียบเบรกแล้วแต่ไม่ทัน
ตอนนั้นไม่มีสติก็พาน้องหญิงส่งโรงพยาบาล
เองก็บอกว่าก็รอจนยามของโรงพยาบาลมาเรียก
ว่าให้ย้ายน้องหญิงไปโรงพยาบาลอื่นแล้ว
ตัวเองก็เลยกลับไป ไปส่งที่โรงพยาบาลแรก ครับ
แล้วก็ตัวเองก็กลับเพราะว่าที่แรกบอกอาการหนัก
อาการน้องหญิงหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ต้องส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ยืนยันว่าวันเกิดเหตุไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
ไม่ได้พยายามลวนลามน้องหญิง
ไม่มีการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของน้องหญิง

ยืนยันว่าไม่ได้จีบน้องหญิงในเชิงชู้สาว
บอกว่าอ๊อฟมีแฟนสาวอยู่แล้ว
ก็หมุนลงมาอย่างนี้เลยครับ ปิดประตูก่อนก็ได้ปิดประตูก่อนก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ครับ หมุนลงมาอย่างนี้ครับ ลงเหรอครับ หมุนหน้าหรือหมุนเอาตรงไหนลง ท่านี้ครับก็ผม

ผมก็ไม่รู้ครับไม่ได้ทำครับ

ผมไปส่งงานมาเนี่ย ผมขับรถคันนี้แหละ
กว่าจะลงของเสร็จกว่าจะกลับมาถึงนี่ก็ปลาเข้าไป

ต้องรอตำรวจไอ้นี่แหละครับ
แล้วเป็ดเขาบอกให้เราไปส่งหรือว่าเราอยากจะไปเอง
ก็ผมจะไปทางนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็ดจะไปสลับบุรี
เป็ดได้เป็ดได้บอกให้เราไปส่งไหมไว้วันเราไปส่งใช่ไหม
เขาบอกว่าช่วยไปส่งน้องเขาที่หน้าเมืองหน่อย

ผมว่าจะไปส่งหน้าเมืองแต่ไม่ถึงสะพานกลับรถนี้ก่อน
อืมเขาก็โดดลงก่อน
ไปจอดเยี่ยวจอดทำธุระผมนั่นแหละ

ครับ แล้วเขาก็โดดลง
ครับก็คือผมกำลังเคลื่อนตัวรถไป
มันจะอยู่ช่วงกลางอย่างนี้ครับ

กระบะมันจอดอยู่นี่ผมเบี่ยงหัวออกอ่า

อืม อืม

แล้วทำไมน้องหญิงกระโดดลงมาไปทำอะไร

ไม่ได้ฟังอะไรเลยนะฮะ อืมเนี่ยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทีมข่าวเราก็เลยไปที่ปั๊มน้ำมันนะคะ

เป็นเด็กปั๊มแล้วก็อยู่ในคืนเกิดเหตุ
เขาบอกว่าตอนนั้นสักตีห้าค่ะ
รถคันที่เกิดเหตุก็คือเทรลเลอร์ที่ออฟขับมา
แล้วก็มีน้องหญิงนั่งมาด้วยเนี่ยนะไปแวะเติมน้ำมัน
แต่เด็กปั๊มคนนี้บอกว่าไม่มีอะไรน่าสงสัย
ก็ไม่เห็นว่าน้องผู้หญิงจะลดกระจกลงมาขอความช่วยเหลืออะไร
เพราะถ้ามันมีอะไรน่าสงสัยหรือเขาร้องขอความช่วยเหลือเนี่ย
กล้องวงจรปิดของปั๊มก็ต้องจับภาพเอาไว้ได้
เพราะว่าในคืนเกิดเหตุที่เขาไปเติมน้ำมัน
พอเติมน้ำมันกันเสร็จก็ขับรถออกไป
ไม่ได้มีพิรุธอะไรเด็กปั๊มบอกแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาเติมน้ำมันที่นี่ประจำเขาก็เอาใบงานมาผมก็เติมตามปกติ อืมเห็นผู้หญิงร้องไห้หรือขอความช่วยเหลือหรือลงมา สอบถาม มองไปแล้วอยู่ในรถปกติดีเหรอคะอืม ไม่ ไม่เห็นครับข้อนั้นคือไม่มีครับ ปกติครับผม เพราะว่าเราไม่ได้สังเกตว่าจะมากับใครจะมากับแฟนกับเมียเราข้อนั้นคือผมไม่ได้สังเกต
ไม่เคยสนใจอยู่แล้วอะครับเพราะว่าเขาจะอยู่กับเพื่อนกับใครก็แล้วแต่

ถ้ามีคือว่าจะคุยกันอย่างนั้นผู้หญิงคนนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้

ทีนี้เราก็ไปถามข้อมูลจากตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกฤทธิ์สิริเทพผู้กำกับการสพบางปะอินก็บอกว่า

พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปหลายปากแล้วนะคะ
ทางตำรวจยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้าหรือนิ่งนอนใจในเรื่องนี้
แต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมีคนอยู่กันแค่สองคน
ซึ่งคนหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วก็คือน้องหญิง
ทีนี้ก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมาตำรวจได้ติดต่อกับพ่อของน้องหญิงมาโดยตลอด
แล้วก็ได้ไปสอบถามแพทย์ผู้ชนะสูตรศพด้วยนะคะ
ซึ่งก็ทางตำรวจบอกว่าครอบครัวของน้องหญิงยืนยันว่า
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แล้วคุณหมอก็ได้สอบถามเรื่องของการผ่าพิสูจนศพไปแล้ว
แต่ญาติของน้องหญิงก็ยืนยันว่าจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็ประสานกับทาง พ่อ ผู้ตายนะได้ประสานพ่อ
อธิบายพ่อเขาเข้าใจขั้นตอนตลอดว่าเราต้องดำเนินการอะไรบ้าง
บางสิ่งบางอย่างมันต้องมันต้องรอมันต้องรอผลการตรวจนะฮะ
และพยานอะไรต่างเราก็ได้ดำเนินการตั้งแต่วันแรก

แต่ว่าต้องเข้าใจว่าขณะเกิดเหตุมันมีคนอยู่แค่สองคน

ซึ่งถ้าพยานหลักฐานต่างมันไม่ชัดเจน
เราก็ยังเราต้องรวบรวมให้มากที่สุดก่อนนะครับ
เขาไปโพสต์ว่าเราไม่รับไม่ได้ ไม่ไม่ละฮะอันนี้
อันนี้สอบถามทางพ่อ น้องหญิงเขาได้เลยนะครับ
เพราะว่าเขามาพบผมตลอดคุยกันตลอด
ตั้งแต่วันแรกแล้ววันแรกเขามาแจ้งแค่ว่าตกรถด้วยซ้ำไป
แต่เรา ว่าเฮ้ย คดีเคสแบบนี้เพื่ออันนี้ไว้สั่งละเวนให้ประสานทาง
เพราะว่าศพก็ไม่ได้อยู่ที่เราอยู่ที่พื้นที่เมืองปฐุม
ที่เมืองปฐุมก็ให้ประสานระเวนทางนู้นส่งศพตรวจนะ
ทางแพทย์ก็ยังถามทางนี้ไม่พ่อคนตายยังบอกไม่ติดใจ

ทางแพทย์เขาก็ยังถามว่าทำไมไม่ตรวจเขาก็บอกเขาไม่ติดใจ
แต่เราก็ประสานทางสพเมืองปฐุมพนักงานสอบสวนให้ตรวจดีกว่า
ตรวจเพื่อกันข้ออันนี้ที่หลังข้อสงสัยที่หลัง
ซึ่งก็เป็นข้อสงสัยจริงดีที่เราได้ดำเนินการตรวจ
ผู้กำกับสพบังปะอินก็บอกว่า
ขอให้ครอบครัวและสังคมเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
เพราะว่าคดีนี้สังคมให้ความสนใจ
คนอยากจะรู้ข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
หลังจากสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องไปได้รายละเอียดมาพอสมควรแล้วนะคะ

แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะต้องนำศพของน้องหญิงไปชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มค่ะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
ก็ขอความร่วมมือว่าใครจอดรถข้างทางในวันเกิดเหตุ
ใครที่เห็นเหตุการณ์ใครที่ พบเห็นเนี่ย มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย

เพราะว่าอย่างที่ตำรวจบอกแหละว่าจังหวะที่เกิดเหตุก็มันมีอยู่สองคนไง อืม
ในออฟคนนึงที่เป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วก็น้องหญิงอยู่ในรถแล้วน้องหญิงเสียชีวิตไปแล้ว
ดังนั้นก็ได้ยินแต่ข้อมูลจากฝั่งในออฟ
ทีนี้ถ้ามีพยานคนไหนที่อยู่ตรงนั้นที่เห็นเหตุการณ์

เราก็ยังคงตามกันต่อเพราะว่าทางด้านของครอบครัวเองนะครับ
ก็มีการเดินทางไปให้ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมนั้น
ช่วยเร่งรัดเรื่องของคดีเพราะว่าเชื่อว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำครับ
ทีมข่าวของเราก็ตามกันต่อคุณผู้ชมไปที่บ้านนะครับ
ของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะฮะ
หลังพ่อแล้วก็ญาติของหญิงเนี่ย
ก็เดินทางไปร้องขอให้ช่วยเรื่องของคดีความ
เนื่องจากว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
ผู้เป็นพ่อก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เชื่อเลยว่าลูกสาวจะกระโดดลงจากรถเทลเลอร์เอง
ในขณะที่อาก็ยังบอกอีกว่าก่อนที่หญิงจะเสียชีวิตก็มีอาการภาวะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปได้ยินได้ฟังไปแล้วนะครับ
เพราะว่าน้องต้องเจอกับอะไรบางอย่างก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้อย่างแน่นอน
ไปฟังเสียงของอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อนน้องได้เล่าให้ฟังว่า น้องมีแบบ น้ำตาไหลตลอดเลย
แล้วก็เลือดออกปากออกจมูกแล้วก็ทำมือแบบท่าทางแบบปัดอย่างนี้ตลอดเลย
หมอเขาเลยผูกมัดมือน้องไว้อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ เพื่อนได้ เอานิ้วน้องเนี่ยค่ะจับมือน้องให้น้องสแกนโทรศัพท์
แล้วน้องกำมือเพื่อนแบบว่าแน่นมากเลยค่ะ
ต้องไม่ใช่กระโดดรถลงไปแน่นอนคนอะไรอยู่ดีจะกระโดดรถลงไปเอง
น่าจะเป็นฆาตกรรมผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมเหมือนกับล่อลวงน้องไป
เพราะว่าจากจุดเกิดเหตุที่จากจุดที่ร้านนะครับกับที่พักน้องเนี่ยออกจากร้านมาเนี่ยที่พักน้องไกลใกล้มากเลยครับ
จะไปส่งตรงนั้นก็ได้แต่แต่ละจากที่ร้านไปถึงที่ลานจอดรถปั๊มปตทเก่าเนี่ยคือไกลมากเลยครับไกลมาก ครับต้องมีจุดต้องเขาต้องเหมือนกับการ
แผนมาก่อนแล้วคนชื่อเป็ดนะครับตั้งแต่แรกแล้วครับพอน้องออกจากหอมาใส่กางเกงขาสั้นนะครับเขาเขาเขาเป็นเด็กไร้เดียงสานะครับเขา เขาตามเพื่อนนะครับ
แต่น้องเขาเหมือนว่าเพื่อนจะพาไปกินข้าวเนี่ยเขาก็ยังมีข้อความอยู่ว่าไปไม่ไกลหรอก เป็ดคนชวนเนี่ยครับ
เนี่ยก็อย่างที่คุณ พ่อบอกล่ะว่า จริงแล้วผับกับหอพักของน้องหญิงเนี่ยมันไม่ไกลกันเลยกลับรถก็ ถึง อืม ครับใช่ครับ
เพิ่มขึ้นมานะฮะก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่นะเดินทางไปให้ข้อมูลกับนายอัจฉริยะด้วย แต่ว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูลกับสื่อนะฮะเขาบอกสั้น
ตอนนั้นเนี่ยน้องหญิงพยายามบอกความเคลื่อนไหวตลอดเวลาว่าอยู่กับเพื่อนคนนี้ชื่อเป็ดนะ
ก่อนจะเดินทางไปที่ปั๊มร้างเพื่อไปเปลี่ยนจากรถกระบะเป็นรถเทลเลอร์
แล้วก็พยายามขอความช่วยเหลือขณะที่อยู่บนรถเทลเลอร์กับออฟตลอดเวลา
จากนั้นเนี่ยโทรศัพท์ก็ถูกตัดสายไปครับจนไปทราบเรื่องตามที่เป็นข่าวว่าหญิงเนี่ยตกรถแล้วก็เสียชีวิต
โดยพ่อและอาของหญิงเนี่ยยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวไม่เคยรู้จักกับคนชื่อเป็ดมาก่อนนะ
ทราบแต่เพียงว่าน้องหญิงรู้จักกันจากที่ทำงานแล้วก็ไปทำงานกันหลังจากว่างจากการเรียนก็ไปทำงาน
ก่อนที่เป็ดเนี่ยจะมาขอให้หญิงเนี่ยอาศัยที่หอพักด้วยก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเขาอยู่กันได้เพียง สองสาม วัน แล้วก็ไปเกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ทางด้านนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
เขาไปพบความบกพร่องของคดีในหลายขั้นตอนทีเดียว เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนของการทำงานของพนักงานสอบสวน ในทุกขั้นตอนเลยนะครับ
รวมทั้งเอกสารสำคัญต่างๆเองก็พบความผิดปกติไปฟังเสียงของนายอัจฉริยะกันหน่อยครับ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุอะ คือถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ย สภาพของน้องเขาที่มีบาดเจ็บเนี่ย มันผิดปกติ
การโดดลงจากรถเนี่ย มันต้องมีรอยครูด คนเนี่ยมันต้องโดดลงทางซ้าย
เพราะรถรถวิ่งเนี่ยตำแหน่งของรถแล้วน้องก็อยู่ด้านซ้ายมือ
การกระโดดลงอย่างน้อยก็ต้องลงทางซ้ายเป็นหลักแล้วก็ต้องอย่างน้อยเทลเลอร์มันสูงอะ
โดดลงมาอย่างน้อยก็ต้องมีขาหักแขนหัก ตัวร่างกายต้องมีบาดเจ็บแน่นอน
นี่ไม่มีบาดแผลเลย ซึ่งมันผิดปกติ แล้วมันมีเฉพาะที่ศีรษะด้านท้าย ด้านหลัง
นี่แหละตรงนี้คือจุดน่าสนใจ แล้วเราก็เชื่อว่า คดีนี้
มันก็จะเกิดความผิดพลาดเกิดจาก เจ้าที่ตำรวจเหมือนเดิม
ที่อ่อนประสบการณ์นี่แหละ
แล้วก็ทางผู้กำกับเนี่ยก็ไม่สนใจ
ที่จะลงมาขี้คายคดีนี้ให้กับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
เพราะว่ามันค่อนข้างเห็นชัดเจนว่า
การที่จะให้ร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจโทเนี่ย
มาเป็นคนทำคดีที่มีการสอบในทางฆาตกรรมเนี่ย
มันต้องเป็นระดับหัวหน้างานสอบสวนเข้ามาควบคุมดูแล
ซึ่งอันนี้การตรวจปอถเนี่ย

นี่คือการออกประสบการณ์ของพนักงานสอบสวน
ทำให้คดีนี้ หลักฐานที่ปรากฏเนี่ยมันผ่านมาหลายวันแล้ว

พร้อมกับพาครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปแจ้งความเอาผิดในคดีอาญา
คาดว่าคดีนี้น่าจะมีความชัดเจนในไม่เกินสาม
เดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้าให้ต่อเนื่องสำหรับเรื่องนี้
นะคะเพราะว่ายังไม่ได้ฟังข้อมูลจากทางเป็ดเลย
เพื่อนผู้หญิงของน้องหญิงที่เป็นคนชวนน้องหญิงไปเที่ยวเนี่ย
แล้วก็มีการโทรคุยกันกับเพื่อนรุ่นพี่ด้วย